มาจับตามองความสัมพันธ์กันต่อนะคะ
สำหรับซิงเกิ้ลมัมคนสวยไอด้าไอราดานะคะ
ซึ่งก็เพิ่งจะไปพักผ่อนกับบรรดาเพื่อน

แต่ก็ไม่วายค่ะถูกกระแสข่าวเมาส์ข่าวลือ
หวนคืนดีกับอดีตสามีแอมมี่ชัยอมร
เหตุเพราะว่านุ่มแอมมี่เขาโพสต์ภาพลงในไอจี

ขณะล่องเรือพร้อมขาสาวปริศนา
ในช่วงเวลาเดียวกันกับที่คุณแม่สุดแนว
ไอด้าไอราดาแพ็กกระเป๋าเที่ยวทะเลพอดิบพอดี
งานนี้ก็ทำเอาชาวเน็ตจับโยง
ว่าทั้งคู่กลับมาสวีทหวานกันอีกครั้ง

ว่าขาปริศนาไม่ใช่เจ้าตัวอย่างแน่นอน
ยืนยันว่าความสัมพันธ์กับอดีตหวานใจเป็นเพียงเพื่อน
และพูดคุยกันในฐานะพ่อของลาลาเบลลูกสาวเท่านั้น
ส่วนความสัมพันธ์ของแอมมี่อดีตหวานใจ
ไอด้าก็ออกตัวว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องส่วนตัว

ไปปีใหม่มาค่ะไปพักผ่อน
เทียบรูปเท้ากันนะคะ อ๋อ

ไม่ใช่ของหนูนะคะบอกไว้ก่อนออกตัวก่อนเลยไม่ใช่ของหนูนะ

ไม่ใช่เท้าหนูถ้าเท้าหนูก็บอกว่าเท้าหนู
ไม่ใช่เท้าหนูแต่ไม่ทราบจริงว่าเท้าใคร
ไม่ได้ไปค่ะเจอกันตามปกติเวลา

ค่ะ อืม มีโอกาสได้ ได้เห็นข่าวที่ดังบ้างไหม?
ก็มีเพื่อนส่งมาให้ดูว่าเหมือนให้ดูความพยายามของคนอะไรอย่างนี้
แต่เราก็ขำเพราะว่ามันไม่ใช่เราไม่เป็นไรค่ะ
ก็จริงไม่ได้รู้สึกว่านอยอะไรนะคะ
เพราะว่าเหมือนเราเข้าใจกันอยู่แล้ว
เราสามคนเข้าใจกันนะคะคือคุยกันเคลียร์แล้ว

เราก็ไม่ได้ไปแบบถามเขาลึกขนาดนั้น
เราปรึกษากันในเรื่องลูกอย่างเดียวค่ะ